ปกติเราจะได้ยินไฟไหม้รถเก๋ง
ไฟไหม้รถกระบะรถยนต์อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
แต่คราวนี้เป็นไฟไหม้รถจักรยานยนต์

เจ้าของรถบอกว่าใช้มาสิบสามปีแล้ว
แต่ดูแลธนุถนอมเป็นอย่างดี
แล้วก็ยังไม่ทราบสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับมอดทั้งคันเลยนะครับ

เป็นภาพเหตุการณ์เพลิงไหม้รถจักรยานยนต์

แล้วก็เพลิงได้ลุกไหม้อย่างรวดเร็วแถวนั้น
ไม่มีแหล่งน้ำในการดับไฟด้วยไงคุณ
ก็เลยทำให้รถเสียหายทั้งคันแล้วครับ

เป็นถนนภายในหมู่บ้านบ้านเขาแคร์

แล้วก็เป็นผู้โพสต์คลิปเพลิงไหม้รถจักรยานยนต์คันนี้
เล่าให้ฟังว่าตัวเขาเองก็ขี่รถ
ขออภัยขับรถมาแล้วก็ผ่านที่เกิดเหตุ
ก็มาพบรถจักรยานยนต์คันนี้กำลังขี่อยู่นะคุณ

เพลิงมันลุกไหม้ขึ้นก็เลยรีบตะโกนบอกคนขี่
แล้วก็คนขี่ก็ลงจากรถทันทีนะครับ
จากนั้นก็พยายามที่จะหาทางในการดับเพลิงแต่ว่ามันไม่มีแหล่งน้ำ
ก็ดับกันไม่ไหวแล้วครับทำให้ไฟมันลุกลามทั้งคันครับ
ผมขับมาแล้วก็จะมี มีไฟลุกลุกขึ้นมาจาก เครื่อง
ก็ผมโบกให้ให้ให้ไปจอดข้างทาง
ก็พอแกจอดปุ๊บก็ไฟเริ่มเริ่มเริ่มลุกลุกแดงขึ้นมาเรื่อย
ผมก็ ไฟไฟประกายไฟ ติดเข้าไปในป่ายาง
หลายอย่างก็ไปมีพลเมืองดีเข้ามาช่วย
น้ำมาราดไม่อยู่แล้วก็ไปช่วยกันดับไฟบริเวณ
ข้างว่าไม่ให้ลามไปติดป่ายาง
แล้วดูสภาพรถเขาเป็นไงครับ รถรถ
ยังยังสภาพดีนะครับเป็นรถใช้งานทั่วไปครับ
รถยังสภาพดีเป็นรถใช้งานทั่วไปนะครับ

ว่ารถของคุณพี่ดูแลรักษาบ้างหรือเปล่านะฮะ
เจ้าของรถคือคุณอาประเสริฐพรมจันทร์อายุหกสิบห้าปี
เล่าให้ฟังว่ารถคันนี้ซื้อมาตั้งแต่ปีสี่แปดแล้ว
ใช้กว่า สิบสาม ปีแล้วใช้เป็นประจำ
แต่ก็พยายามดูแลรักษาเป็นอย่างดีไม่ได้ขับไปไกลไหนนะครับ
ก่อนเกิดเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของ
ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นมาบริเวณเครื่องยนต์
แล้วอยู่ขณะที่ขี่นะก็มีไฟไหม้ตามมาทันทีนะครับ
รีบจอดรถและพยายามดับไฟเลยก็มีคนมาช่วย
ที่ขับรถมาผ่านพบเหตุการณ์พอดีนะครับ

ตัวคนที่เป็นเจ้าของรถก็ถูกไฟลวกที่ขาบาดเจ็บเล็กน้อย
ส่วนสาเหตุบอกว่าผมก็ยังไม่รู้เลยเกิดจากอะไร

เอาไปเข้าอู่เข้าอะไรก็ตรวจเช็คเรียบร้อย
ก็ยังไม่เห็นเคยเจอปัญหาอะไรเลยนะครับ
แต่คราวนี้เขาก็สงสัยว่าอาจจะเกิดจากเครื่องยนต์ขัดข้อง
จนเกิดประกายไฟแล้วก็ไปติดถังน้ำมัน
จนไฟมันไหม้รถทั้งคันนี่แหละครับ